คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ฮะอาหารกลางวันเป็นพิษนะครับ
ก็เลยทำให้น้องเด็กนักเรียนชั้นประถมนะคุณ
โอ้โหถูกหามส่งโรงพยาบาลกว่าสองร้อยคน

ตอนนี้กำลังมีการตรวจสอบกันอยู่นะครับว่า
อาหารที่เอาให้เด็กกินในมื้อกลางวัน
เป็นพิษจริงหรือเปล่ามีเชื้อโรคอะไรปะปนหรือเปล่านะฮะ
ผู้มนวยการโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับ

เปิดเผยบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม
เกิดเหตุนักเรียนชั้นปห้ามีอาการท้องเสีย
พร้อมกันกว่า สองร้อย ราย จากจำนวนเด็กทั้งโรงเรียน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ รายนะครับ
โอ้โหเด็กท้องเสียกันเป็นร้อยแบบนี้
เป็นสิ่งที่น่าตกใจมากนะครับ

หลังจากที่เด็กได้รับประทานอาหารมื้อกลางวัน
ซึ่งจัดไว้เป็นข้าวมันไก่กับน้ำจิ้ม
แล้วก็ผลไม้ก็คือแตงโมนะฮะ
หลังจากเด็กเริ่มท้องร่วงท้องเสีย
ครูก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลน่านนะครับ
หลังจากทางโรงพยาบาลน่านให้การรักษา

ยังคงต้องนอนดูอาการเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนที่เหลืออีกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายเนี่ย
ผู้ปกครองรับกลับบ้านไปดูแลแล้วนะครับ

หาสาเหตุว่าเกิดจากอาหารเป็นพิษ

ขณะเดียวกันก็ได้ส่งทีมสอบสวนโรค

ลงพื้นที่ในการสอบสวนโรคในเบื้องต้นนะครับ
โดยรองภูมิในการโรงพยาบาลน่านนะครับ
คุณหมอพงเทพวงวัชระภัยบูล

บอกว่าตอนนี้นะฮะก็ต้องเพาะเชื้อกันก่อน
แล้วก็ต้องดูนะว่ามันเป็นเชื้อโรคชนิดใด
แล้วที่ปนเปื้อนมามันปนเปื้อน
มาจากขั้นตอนของการประกอบอาหาร
ปนเปื้อนมาตั้งแต่ต้นคือวัตถุดิบนะครับ
นี้ขอเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับอาหารของนักเรียน
จะต้องกำกับดูแลในทุกขั้นตอน
เพราะในปัจจุบันอาหารโรงเรียน
ไม่ได้เป็นหน้าที่รับผิดชอบของบุคคลของทางโรงเรียนแล้ว
แต่บางโรงเรียนอาจจะเป็นการจัดจ้างจัดเหมามาจากบุคคลภายนอก
ดังนั้นนะฮะบุคคลภายนอกที่จะทำอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนนี่แหละ
ต้องนะ ต้องเคร่งครัด
ในการที่จะดูแลความสะอาดชีวอนามัย
แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของเด็ก
ที่ต้องรับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียนด้วยนะครับ